แนวโน้มเท่าที่ดูเนี่ยตั้งแต่เช้าเนี่ยจนมาถึงในขณะนี้ครึ่งวันบ่ายแล้ว
ผมว่าเหลืออีกตอนนี้ก็จะบ่ายสามแล้วเหลืออีกสองชั่วโมง เดี๋ยวเขาจะโหวตกันแล้ว ใช่

อาจารย์คิดว่าแนวโน้มแล้วเป็นยังไงฮะ
เอาผมเรียนกันชัดๆเลยนะ เมื่อวานผมก็ลองเช็คข่าวนะครับ ครับ
เช็คข่าวทางซีกพี่ๆสสวไม่เกินสิบ ไม่เกินสิบที่จะโหวตให้คุณพิธา นะครับ เหรอ
นอกเหนือจากนั้นก็จะมีทั้งบอกตรงๆเลยว่าไม่รับ นะครับ อ่า
แล้วก็จำนวนมากก็ชัดเจนว่าไม่ออกเสียงนะครับ
ซึ่งการที่ไม่รับกับไม่ออกเสียงเนี่ยถ้าเราดูตามข้อกำหนดในรัฐธรรมนูญนะครับ
มันคือค่าเท่ากันนะครับนั่นแปลว่าไม่ผ่านกึ่งหนึ่ง นะครับ ฮะ อ่าฮะถูกฮะถูกฮะ อันนั้นต้องนับรวม ไม่ รวมท่านที่ไม่มาประชุมนะที่ว่าติด ภารกิจอะไรต่างๆ
คือยอดอะยังอยู่เหมือนเดิมคือตัวเลขไม่มีอะไรเปลี่ยนไงถ้าคุณพิธาได้ไม่ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกมันก็จบ นะครับ
จบคือไม่ต้องไปต่อใช่ไหมฮะแต่โจทย์ที่วันนี้นะครับเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการก็หารือกับท่านอาจารย์โอฬาร
นะครับรอบแรกเนี่ยเข้าใจว่าคงเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าโอกาสที่จะผ่านรอบแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่าน้อยเต็มที นะครับ
เพราะฉะนั้นสาระสำคัญก็คือว่าจะได้ โหวตครั้งที่สองหรือเปล่า
ก่อนจะข้ามไปครั้งที่สองนะครับที่ประธานสภาเขาบอกไว้ว่าถ้ามีครั้งที่สองคือสิบเก้ากรกฎาคมเนี่ยครับผม
อาจารย์โอฬารที่อาจารย์บอกเมื่อเมื่อเบรกที่แล้วอะ ว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่เขาอภิปรายกันเนี่ย
ก็เพื่อที่จะได้มีอะไรนะจะได้มีหลัง มีที่หลังพิงว่าเออที่ผมไม่ลงคะแนนให้คุณตามระบบเนี่ยมันเพราะอะไรเนี่ย หลังพิง
คือเขาคือคือเขาต้องการหลังพิงเพราะว่าเขาเข้าใจดีว่านี่คือเจตนารมณ์คือเจตจำนงของประชาชน
ในการที่ทำให้เขาสามารถรวบรวมได้และมีโอกาสที่จะไปตั้งรัฐบาล
แต่อาจารย์มองว่าเป็นเหตุเป็นผลพอไหมฮะ
อย่างเรื่องคุณสมบัติคุณประพันธ์คุณมีเนี่ยคนแรกเลยของสวนะ
เรื่องคุณสมบัติคุณชาดาเนี่ยของสสเนี่ยเรื่องหนึ่งหนึ่งสองใช่ไหมเรื่องนโยบายแก้ไขกฎหมายหนึ่งหนึ่งสอง
คุณประพันธ์คุณมีบอก ก็เนี่ยกกตเนี่ยเขาวินิจฉัยว่าคุณเนี่ยขาดคุณสมบัติเรื่องถือครองหุ้นสื่อหุ้นไอทีวี
เพียงแต่ว่ากกตเขาไม่สามารถที่จะบอกให้ออกจากตำแหน่งได้เลยต้องส่งไปศาลรัฐธรรมนูญ
อันนี้ก็ถือว่า เหตุผลพอไม่พอเนี่ยนะครับมันไม่ใช่ประเด็น
แต่ได้เป็นเหตุผล ว่าได้ตัดสินใจอย่างเนี้ยภายใต้เงื่อนไขนี้ เหตุผลนี้ความชอบธรรมชุดนี้ที่จะไม่ยกมือโหวตให้คุณพิธา
เหตุผลพอหรือไม่เนี่ย ไม่เป็นประเด็น แต่ขอให้ได้เอามาเป็น เหตุผล อ๋ออาจารย์บอกว่าอย่างนั้น ครับ ครับครับ ถ้าไปบอกว่าถ้าผมไม่ชอบก้าวไกล ผมไม่ชอบวิธีการก้าวไกลผมไม่ ยกมือให้มันไม่มีเหตุผล อ่า อืม
แต่ก็พยายามที่บอกว่าเอาเหตุเมื่อวานมากระจายเหตุแล้วก็สร้างเหตุใหม่เพื่อที่จะไม่โหวตประเด็นที่ผมสนใจตอนนี้คือแน่นอนที่ท่านอาจารย์ธนาพรบอกว่ามันมีกระแสว่าคุณอ่าทางสอวรจะไม่ค่อยยกมือโหวตหรือว่างดออกเสียงครับคือผมอยากจะดูว่าก่อนนั้นเนี้ยนะฮะที่มันมีกระแสข่าวนะครับทางคุณอ่าคุณแกะอ่
นะครับสัตว์ส่วนของสอวรนะครับที่ยกมือสนับสนุนให้คุณพิธานฮะไม่ต้องเยอะนะฮะอืมประมาณทั้งสามสี่สิบถึงแม้ว่าไม่ผ่านนะครับแต่มันมีในยะทางการเมืองนะว่าสอวรเนี้ยแตกอืมก็คือเท่ากับว่าสอวรสองร้อยห้าสิบคนบนฐานคิดของผมเนี้ยว่าสองร้อยห้าสิบคนคือกลุ่มคนที่อยู่ภายใต้เครือข่ายชน